มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วัยรุ่นไล่ยิงกันนะคะ
แล้วก็มาทำให้มีผู้เสียชีวิตหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งสาขาสามโคก
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีเราเคยนำเสนอไปแล้ว
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเขาไล่กันมา
แล้วมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มก่อนเพื่อนวิ่งหนีไป
แต่มีอีกหนึ่งคนยังได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
แล้วเดี๋ยวสักพักนะคะจะมีคู่อริตามมา
แล้วก็จ่อยิงซ้ำตรงจุดนั้นแหละหน้าปั๊มจนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะล่าสุดมือยิงและเพื่อนอีกสองคน
ที่ร่วมกันก่อเหตุมอบตัวแล้วนะคะ
เขาให้การกับตำรวจบอกว่าที่ทำไปเพราะถูกกลุ่มผู้เสียชีวิตไล่ฟันก่อนค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะพลตำรวจตรีสุรพงษ์ถนอมจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรปฐุมธานีสั่งให้ชุดสืบสวน
ของจังหวัดและสพสามโคกเร่งติดตามตัวหาคนร้ายค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไล่ล่ากดดันผู้ก่อเหตุอย่างหนัก
จนเช้ามืดที่ผ่านมาญาตินำตัวนายคมสรรขันอินอายุสิบเก้าปี
พร้อมเยาวชนชายสองคนอายุสิบหกปีและสิบแปดปีมามอบตัว
กับพันธ์ตำรวจเอกสมเกียรติศรีมาคุปผู้กำกับการสพสามโคกนะคะ
คมสรรเนี่ยเป็นคนที่ใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดยิงคือนายคมสรรเป็นมือยิง
ส่วนเยาวชนอายุ สิบหก ปีเป็นผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้ค่ะ
จากการสอบสวนในคมสรรมือยิงให้การนะคะเขาบอกแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุ
มากันทั้งหมดแปดคนมาขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันจะไปตกปลาแถวสามโคก
พอมาถึงจุดนี้ก็คือสะพานปฐุมธานีกลุ่มผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามมา
แล้วได้ใช้มีดดาบกับไม้คมแฝกไล่ฟันพวกเขาก่อนแล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่ด้วย
ตัวเองกับพวกเห็นแบบนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแต่ก็ไม่ทันนะคะ
เพราะมีเพื่อนในกลุ่มถูกฟันที่แขนทำให้ต้องใช้อาวุธปืนปากกา
ยิงไปที่รถของผู้ตายโดยไม่คิดว่าจะโดนใคร
จากนั้นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปตกปลาต่อค่ะ
โดยไม่คิดว่าจะมีคนตายนะคะจนรุ่งขึ้นเห็นตัวเองพฤติกรรมของตัวเอง
ปรากฏอยู่ในข่าวก็เลยบอกให้ญาติพามามอบตัวนะคะ
ตำรวจจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกห้าคนได้มีการสอบสวนทำประวัติแล้วกันไว้เป็นพยานค่ะ